กองอำนวยการร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกได้มีการแจ้งให้
ประชาชนทราบเรื่องของการจัดการจราจรแล้วก็เตรียมตัวของ
ประชาชนในห่วงของวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคมนี้ที่มี
การจัดงานพระราชพิธีครับ
บริเวณพื้นที่ชั้นในตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปในถนน
แปด สาย คือถนนหน้าพระลานตลอดสาย ถนนหน้าพระธาตุจากแยกสามเหลี่ยม
ประตูวิเศษชัยศรีไปถึงแยกพระจันทร์ ถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพ
ไปถึงแยกป้อมเสด็จป้อมพระเด็จนะครับถนนสนามชัยจากแยกป้อม
ผลิตไปจนถึงแยกท้ายวังวงเวียนรอดอ ถนนหับเหยถนนหลักเมือง
ถนนกรยานมัยตรีถึงสะพานช้างโรงศรีและซอยสราญลมครับ วันที่ สาม
พฤษภาคมจะขยายการปิดการจราจรพื้นที่ชั้นในเพิ่มอีกหกเส้นทาง
ได้แก่ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป คือถนนราชินีจากแยกผ่านพิภพ
ถึงใต้สะพานพระปิ่นเกล้า ถนนสนามชัยจากแยกท้ายวังถึงแยกตัด
กับถนนพระพิพิษ ถนนหน้าพระธาตุตลอดสาย
ถนนพระจันทร์ตลอดสายถนนมหารราชจากท่าพระจันทร์ไปถึงปากซอย
เศรษฐการถนนท้ายวังแล้วก็เปิดจุดคัดกรองเวลาหกนาฬิกา
วันที่ สี่ พฤษภาคมจะปิดการจราจรต่อเนื่องจากวันที่ สาม ไปจนถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาและเปิดจุดคัดกรองในเวลา หก นาฬิกาครับ
ส่วนวันที่ ห้า พฤษภาคมจะขยายการปิดการจราจรเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสี่ สาย
และจะขยายการปิดการจราจรพื้นที่ชั้นนอกเพื่อรองรับประชาชนที่จะไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
และรอเฝ้ารับเสด็จในเส้นทางเพิ่มอีกสิบสาย
ก็คือถนนราชดำเนินนอกจากแยกจบรไปถึงแยกพระรูปรอห้า
ถนนศรีอยุธยาจากแยกพลหนึ่งถึงแยกวัดเบน
ถนนพิสุนุโลกจากแยกวังแดงไปถึงแยกยมราช
ถนนลูกหลวงจากแยกประชากะเสมไปถึงแยกสะพานขาว
กรุงเกษมจากแยกเทเวศไปถึงแยกกษัตริย์ศึก
คู่ขนานลอยฟ้าจากทางลงซีรินทรข้ามสะพานพระรามแปดไปถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์

ถนนจักรพรรดิพงศ์จากแยกจอปรไปถึงแยกแม้นศรี
ถนนหลานหลวงจากแยกหลานหลวงไปถึงแยกยมราช
ถนนนครสวรรค์จากแยกจักรพรรดิพงศ์ไปถึงแยกนางเลิ้ง
แล้วก็จะมีการจัดรถทางเดียวในถนนสวรรคโลกจากแยกยมราชไปถึงแยกสาวนี
และขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมและวางแผนการเดินทางในห่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ